เหตุการณ์นี้นะครับเรื่องของเจ้าหนี้และลูกหนี้
นะครับแล้วก็เกี่ยวพันไปถึงลูกชายของลูกหนี้

เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีฐานะเป็นแม่แหละ
เธอก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาจากเจ้าหนี้คนหนึ่ง สามหมื่นห้าพัน กว่าบาท เธอก็บอกว่า
เธอก็พยายามที่จะส่งทั้งต้นทั้งดอกไปแล้ว
แต่ตัวเจ้าหนี้ซึ่งเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสามปีเนี่ย

ยังพยายามที่จะลวนลามผู้หญิงคนนี้ตลอดเวลา
ตัวลูกชายของผู้หญิงคนนี้บอกไม่พอใจ
หนี้มาทวงหนี้ได้แต่อย่ามาลวนลามแม่ของเขา
ตัวลูกชายก็เลยซัดเจ้าหนี้ไปเต็มแรงเลยคุณ
นี่เหรอเออก่อเหตุทำร้ายร่างกายกัน

เหตุการณ์นี้ทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำนะครับ
เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าทับหก หมู่ สิบเอ็ด ตำบลทรงขนอง
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เรียกว่าโอ้โหสภาพใบหน้าของผู้ถูกทำร้าย

ผู้บาดเจ็บผู้ถูกทำร้ายก็คือนายธนพลอายุห้าสิบสามปี
อาชีพขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างและอยู่ในฐานะเจ้าหนี้ด้วยนะฮะ
แต่ดูสภาพหน้าเขาสิคุณตอนนี้เนี่ยรอยแผล
หัวเหอแตกหน้าผากตาแก้มมันปูดมันบวมม่วง

คุณหน้าตายับเยินจริงนะครับ

แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลรับการรักษานะฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็เดินทางมามอบตัวเหมือนกัน
คือนายเอครับอายุยี่สิบห้าปี

เขาก็บาดเจ็บที่แก้มและแขนซ้าย
เขามอบตัวกับตำรวจสพพระประแดงนะครับ

เขาก่อเหตุชกต่อยนายธนพลนั้น
เพราะไม่พอใจที่นายธนพลชอบลวนลามแม่ของเขา
คือที่มาต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากแม่ของเขา
ไปยืมเงินของนายธนพลมา สามหมื่นห้าพัน บาท
แม่ก็พยายามที่จะส่งทั้งต้นทั้งดอก
ช่วงหลังอาจจะขาดส่งอยู่บ้าง
แต่ทีนี้ครับตัวของนายธนพลนอกจากมาทวงหนี้แล้ว
ยังชอบลวนลามแม่ของเขา
มีครั้งหนึ่งนะฮะก็นายธนพลซึ่งเป็นเจ้าหนี้เนี่ยเขาก็นวดเก่งคุณ

แล้วทีนี้แม่ของเขาซึ่งเป็นลูกหนี้
ก็ให้นายธนพลนวดปรากฏนายธนพลนวดไปนวดมา
พูดคุยถึงเรื่องของเงินที่ติดหนี้กัน
แล้วก็ถามฝ่ายหญิงว่าเอาตัวขัดดอกก่อนไหม
แล้วก็นวดไปนวดมาก็เริ่มที่จะมาจับตรงหน้าอก
แล้วก็มาใกล้อวัยวะเพศ
ตัวของผู้หญิงนะฮะก็เลยไม่พอใจเหมือนกัน
ทีนี้ครับลูกเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วก็เห็นทุกครั้งที่ตัวนายธนพลชอบลวนลามแม่
บอกทนไม่ไหวฮะไปดักรอหน้าบ้าน
มาพบว่าไม่อยู่ที่บ้านแต่อยู่ที่ร้านขายของชำ

ตัวของนายเอลูกชายของลูกหนี้
เข้าไปต่อยเจ้าหนี้คือนายธนพลทันที
เพื่อให้เขาหยุดลวนลามแม่ของเขาสักทีนะครับ
เรื่องของเรื่องคือเขาเคยมาลวนลามแม่ผม
แม่ผมเคยไปกู้เงินมา
แล้วมันชอบเดินบอกว่าไหนดอกไหนดอก
เขาบอกมาขัดดอกก่อนแล้วมันก็ล้วงมาจับ

ผมเลยบอกแม่ว่าผมไม่ชอบนะอย่างนี้
แล้วพอมาวันนี้เหมือนว่ามันสุดแล้ว
เพราะมันชอบมาบ่อยมาก

ต่อยเสร็จหมวกน็อกเขาหลุดเขาก็จับเชือกตรงหมวกน็อกที่รัดอะ

ก็คือต่างคนต่างสู้กันทำร้ายกัน

เป็นใครใครก็ไม่ยอมถูกไหม อืม
พูดง่ายเลยนะเป็นแม่พี่พี่ยอมไหม อืม

ว่าแม่เราโดน
คือเขาบอกว่าเห็นแม่เป็นหนี้เขาก็ทุกข์ใจอยู่แล้วนะ
ยังถูกลวนลามถูกอะไรแบบนี้อีกนะฮะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่นักข่าวถามว่าเห็นเอาอาวุธไปด้วยหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้ตัวนายเอตามไปหานายธนพลที่บ้าน
ตอนนั้นถือมีดพระไปด้วยคุณ
แต่ตอนหลังเขาก็ใจเย็นลงนิดหนึ่ง
เขาเอามีดมาเก็บที่บ้านเพราะแม่ของเขาก็เตือนด้วย
แต่ทีนี้เขาก็ยังอยากเจอนายธนพลอยู่

แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยหมัดด้วยศอกด้วยเท้าอะไรเหล่านี้

ขณะที่แม่ของนายเอที่อยู่ในฐานะของลูกหนี้
ก็เปิดเผยบอกว่าคือไปกู้เงินมา
อาศัยอยู่บ้านกับลูกชายสองคน
เนื่องจากสามีเสียชีวิตไปนานแล้ว
กู้เงินมาจากนายธนพลสามหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็มีขาดส่งบ้างในระยะหลังเดือนไหนไม่ส่ง
นายธนพลเจ้าหนี้ก็จะพูดทีเล่นทีจริง

และบางครั้งก็ลวนลามใช้มือจับเนื้อต้องตัว
และอย่างที่บอกว่าช่วงจังหวะนวดอะไร
ก็มาจับหน้าอกแล้วก็เอามือมาใกล้อวัยวะเพศนะครับ
และทีนี้ลูกชายรับรู้เรื่องตลอด
ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาแทะโลมลวนลาม
หรือว่าการใช้มือใช้ไม้ในการลวนลามผู้เป็นแม่
ก็เลยทนไม่ไหวครับไปก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาทั้งสองฝ่ายแล้วคุณ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายทำประวัติเอาไว้
เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน
หลังจากนั้นจะเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เรื่องของการติดหนี้แล้วก็เรื่องของการเคลียร์ใจกันด้วยนะคุณนะ